คุณผู้ชมคะวันนี้ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนับนิ้วไป เอ๊ะอีก สอง วันได้วันลุ้นโชคกันอีกแล้ว
เรื่องของการเรียนเลขใช่ไหม
เรียนวิชาคณิตศาสตร์แต่คือทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้มาให้เลขนะคุณผู้ชม
แต่จะพูดถึงเรื่องของลอตเตอรี่กันหน่อยเพราะว่าปัญหาสำหรับอาจจะคนซื้อก็ดีคนขายก็ดีหยี่ปั๊วซาปั๊วก็ดี
เรื่องของการจำหน่ายสลากเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องของการรวมชุดหวยรวมชุดสลากกันอยู่ถูกไหมคะ
ราคาเกินบ้างคนซื้อก็บ่นบ้างว่ามันแพงเพราะเขารวมชุดขาย
ตอนแรกก็มีนโยบายกันบอกว่าจะไม่ให้รวมชุดขายเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยสลากมันเกินราคา
แต่ที่เราไปดูที่แผงนะไม่มีใครขายแยกเลยนะ
ถูก กันหมดแล้วถามว่าปัญหานี้จะแก้ยังไง ขายเป็นชุด
รัฐบาลเขาก็มองว่าเอ๊ะทำเองเลยดีไหม
ก็เคยมีการเคยมีการเสนอเข้าที่ประชุมบอร์ดหลายต่อหลายครั้งแล้ว นะคะเรื่องของการแบบให้มันถูกต้องไปเลย ครับ
ถ้างั้นเราก็ทำเป็นรวมชุดแล้วก็ขายตั้งแต่ต้นทางไปเลยแล้วกัน
แต่ก็กังวลกันอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าเข้าที่ประทุมครั้งล่าสุดครั้งนี้เนี่ย
มันจะผ่านหรือเปล่านะคะเพราะว่ามันยังคงมีอีกปัญหาหลายอย่าง
มีความยุ่งยากหลายอย่างเหมือนกันที่จะต้องแก้ไขแล้วก็ต้องพิจารณาบริหารจัดการกัน
นายธนวัฒน์พลวิชัยโฆษกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็บอกเลยนะคะว่า
ที่ประชุมสำนักงานสลากวันนี้เนี่ยจะมีการหารือเรื่องการทำสลากรวมชุดแน่นอน
มีแน่เรื่องนี้แต่ยังไม่สามารถตอบได้จริงว่าจะได้หรือไม่ได้
เพราะว่าการประชุมคณะกรรมการสลากหลายต่อหลายครั้งแล้วค่ะมีคนนำเรื่องนี้หารือตลอดเลย
แต่คณะกรรมการเองก็ยังยังคงกังวลอยู่ว่าการออกสลากชุดเนี่ยมันจะกลายเป็นการเพิ่มปัญหาการรวมชุดสลากขาย
ที่มีอยู่ในตลาดอยู่แล้วเนี่ยมากขึ้นอีกหรือเปล่า นอกจากนี้ยังมีประเด็นที่ต้องพิจารณาอีกเยอะเลยค่ะ
ทั้งจำนวนสลากที่จะออกแบบรวมชุดต้องออกมาเท่าไหร่ต่องวด แล้ววิธีการจำหน่ายกระจายสลากจะจัดสรรให้ใครแบบไหนอย่างไร
แถมเรื่องโคต้าสลากโอ้โหเรื่องนี้ความชัดเจนก็ยังหาไม่เจอนะคะ
ก่อนหน้านี้ค่ะสำนักงานสลากก็เคยเสนอแนวคิดเรื่องการออกสลากรวมชุด ห้า ใบ แบบแยกใบใบละ แปดสิบ บาท ปริมาณสัก ยี่สิบถึงห้าสิบ ล้านฉบับต่องวด
ซึ่งเป็นการแบ่งส่วนจากโควต้าปัจจุบันออกมาทำก็จะขายต้นทุนชุด ห้า ใบที่ สามร้อยห้าสิบสอง บาท ขายปลีก สี่ร้อย บาทให้ประชาชน
โดยรูปแบบการจำหน่ายสลากชุดเนี่ยนะคะ ก็จะเสนอให้เลือก สี่ วิธีด้วยกัน
วิธีแรกให้ผู้ค้าสลากเดิมมาจองซื้อผ่านระบบอินเทอร์เน็ตธนาคารกรุงไทย
วิธีสองแบบผสมผสานให้ทั้งผู้ค้าสลากเดิมและมูลนิธิองค์กรเข้าถึงสลากชุดพร้อมกัน
วิธีที่สามการเปิดให้มูลนิธิองค์กรได้เข้าถึงสลากรวมชุด
และวิธีสุดท้ายเป็นการเปิดให้ลงทะเบียนผู้ค้าสลากใหม่
ถามคุณผู้ชมดีกว่าไหมคุณผู้ชมฐานะเป็นผู้บริโภคเนี่ย
เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยถ้ารัฐบาลกองสลากเขาทำหวยชุดจำหน่ายเลย
คือเรียกว่าก็ชุดมาตั้งแต่ต้นทางเลยจะได้อ้างไม่ได้
ราคาจะได้ถูกควบคุมตั้งแต่ต้นทาง
บวกกันขึ้นไปบวกกันเข้าไปพอถามว่าทำไมขายแพงเขาบอกว่าเอาก็รับมาแพง
จากยี่ปั๊วซาปั๊วอีกทีหนึ่งนะฮะก็ปัญหามันก็แก้ไม่ได้สักทีนะครับ